กลับมาติดตามการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรหก
แล้วก็กลุ่มประชาชนปลดแอบนะฮะซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ
ส่วนกลุ่มอื่นเขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นผู้มาชุมนุม
แต่เรียกว่าเป็นผู้ที่มารอรับเสด็จนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่ต้องจับตามอง
จากหน้างานที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วก็เส้นทางการเคลื่อนผ่านของผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องติดตามกรณีในช่วงบ่ายนี้
ทางเจ้าหน้าที่จะได้นำตัว ยี่สิบเอ็ด แกนนำ
ไปขออำนาจศาลในการฝากขังนะครับ
โดยไผ่ดาวดินจะถูกส่งไปที่สารอาญารัชดา
ส่วนแกนนำอีกสิบเก้าคนส่งสารแขวงดุสิต
แล้วก็เยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีก็จะส่งสารเยาวชน

ซึ่งเดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะติดตามสถานการณ์
ให้คุณผู้ชมได้ทราบในทุกแง่มุมทุกจุดเลยนะฮะ
อย่างที่เรานำเสนอไปนะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุม
คณะรัศดรสองห้าหกสามเนี่ยเขาก็ทยอยกันมาจากหลากหลายพื้นที่
มีทั้งจากภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้
เรามีบรรยากาศของกลุ่มเยาวชนปลดแอบโคราช

คือเขาเนี่ยขึ้นรถบัสเข้ากรุงเทพกันมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วแหละ
แต่เรามีบรรยากาศให้ดูช่วงก่อนหน้านั้น

หอบสัมภาระหอบเป้บอกเอาเสื้อผ้ามาหลายตัว
เพราะว่าจะอยู่ชุมนุมยืดเยื้อ

โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เยาวชนปลดแอบโคราชค่ะเขามารวมตัวกัน
จะขึ้นรถบัสเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
มาเรียกร้องประชาธิปไตยที่อนุสวรีประชาธิปไตยนี่แหละ
เยาวชนส่วนใหญ่คือนักเรียนระดับชั้นมัธยมปลายนะคะ

ยังดูแบบเด็กกันอยู่เป็นเด็กนักเรียนมปลาย

ในเป้เนี่ยก็จะมีสัมภาระที่จำเป็น
เพื่อที่จะปักหลักร่วมการชุมนุมยืดเยื้อหลายวัน
ส่วนที่รั้วด้านหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงโคราชนะคะ
มาร่วมสมทบกับกลุ่มเยาวชนปลดแอบโคราชด้วย
มีรถบัสปรับอากาศสองชั้นมารับที่บริเวณป้ายรถเมย์
หน้าโรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมาราชนครินทร์
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไปถามตัวแทนกลุ่มเยาวชนปลดแอบโคราชนะ
ว่า ความคืบหน้าเป็นยังไงความตั้งใจเป็นแบบไหน
เขาก็บอกว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอบโคราชเนี่ย
ก็มีทั้งเยาวชนนักเรียนนักศึกษา
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

ทยอยเดินทางไปกรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่กลางดึกเมื่อวานนี้แล้ว
มีทั้งที่ไปรถยนต์ส่วนตัวรถโดยสารสาธารณะ

ต่อให้เจ้าหน้าที่จะจับกลุ่มแกนนำเยาวชนไปหลายคนแล้ว

เพราะเขาถือว่าการเดินทางไปครั้งนี้
เป็นการแสดงออกตามสิทธิเสรีภาพ

มีเยาวชนจากโคราชไปร่วมชุมนุม

แล้วก็ปักหลักต่อสู้เรียกร้องอยู่ยืดเยื้อยาวนาน

ไม่ยอมก้มหน้าหรือถอยหลังให้กับรัฐบาลพระเด็จการ
อันนี้ในส่วนของกลุ่มเยาวชน
ที่เข้าไปสมทบในพื้นที่นะครับ